นี่ก็เป็นเรื่องของปืนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นอดีตตำรวจเป็นรองสารวัตรสืบสวน
แล้วเขาบอกว่าประวัตินี่ดีนะคะได้รางวัลเป็นตำรวจดีเด่นด้วย
แต่ไล่ยิงเมียตัวเองแล้วก็ยิงปืนในบ้านเนี่ย
คุณผู้ชมอดีตตำรวจคลั่งคลั่งนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานสภ.บ้านหมี่จริงๆเมื่อวาน
ต้องใช้โดรนบินขึ้นเกลี้ยกล่อมกันโอ้โหเป็นสิบชั่วโมง
ไม่เป็นผลนะคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วมันไปจบตอนไหน
จบตอนเจ็ดโมงห้าสิบของวันนี้นะคะ โดยอดีตตำรวจรายนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเดินออกมาจากบ้านตำรวจก็ซุ่มอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เลยกรูเข้าไปคุมตัว เจ้าตัวก็ไม่ได้มีการต่อสู้ขัดขืนแต่อย่างใด
แต่ก็ดูอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
โดยลักษณะของตัวคนก่อเหตุตำรวจนายนี้เดินออกมา
คล้ายคนเหม่อลอยนะคะพูดจ้าไม่รู้เรื่องสุดท้ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นี่แหละคือคนนี้แหละพอไปตรวจค้นในบ้านมีรอยกระสุนปืนนะ
ที่ยิงบริเวณถากหน้าประตูห้องน้ำหัวกระสุนเนี่ยติดอยู่ในห้องครัวด้วยหนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็พบอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอกค่ะวางอยู่ในบ้าน
นี่ร่องรอยรูกระสุนต่างนานาตำรวจก็เก็บปืนเนี่ยเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทางด้านของภรรยาค่ะคือนางรัตนาพรม่วงแก้วอายุหกสิบปี
เธอนี่แหละคือคนที่วิ่งหนีออกจากบ้านมาหลังจากสามีคลั่งแล้วไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
เธอเล่าแบบนี้นะคะคนก่อเหตุเนี่ยชื่อคือร้อยตำรวจเอกสุรินม่วงแก้ว
อายุหกสิบสี่ปีสามีเธอเป็นอดีตตำรวจงานสืบสวนสภ.บ้านหมี่นั่นแหละค่ะ
ผลงานสามีนี่ดีเด่นเลยนะเป็นตำรวจน้ำดีปิดคดีสำคัญได้มากมาย
บอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุสามีเนี่ยวันนั้นเป็นลมชักด้วยนะ
สามรอบเลย แล้วก็มีโรคประจำ ตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะแล้ว แกยิงปืนไปกี่นัด
เช้าวันเกิดเหตุก็คือเช้าเมื่อวาน เห็นลักษณะสามีอาการแปลก
เหม่อลอยค่ะแล้วก็ไม่พูดไม่จาเงียบขรึม
แถมยังเข้าห้องพระไปนั่งสวดมนต์อยู่คนเดียวอันนั้นคือช่วงเช้า
จนกระทั่งตอนหกโมงเย็นอยู่ดีสามีก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา
แล้วเอาปืนมายิงใส่บ้านเธอบอกตอนนั้นรู้แล้วว่าท่าไม่ดีแน่
สุดท้ายเธอวิ่งหนีออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือกับเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ
แต่ถูกไล่ยิงตัวเธอเองกับเพื่อนบ้านเนี่ยหนีกันกระเจิงเลย
เกือบโดนลูกหลงเข้าไปแล้วจนกระทั่งตำรวจมาควบคุมสถานการณ์ค่ะ
ซึมตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก
แกก็นั่งดูทีวีแล้วแกก็ ไปสวดมนต์ไหว้พระได้
เช้าเมื่อวานใช่ไหมครับ อืมแล้วแกยิงปืนไปกี่นัดพี่ ค่ะ
ไม่ได้มัวตกใจก็ไม่ได้นะ แล้วในบ้านมีตอนนั้นมีอยู่กี่คน
มีแค่มีคนเดียว อยู่กันแค่สองคนนี้ มีพี่คนเดียวใช่ไหม
อืมเนี่ยค่ะเธอบอกว่าไม่ได้มี ใคร บ้าน หลังนี้อยู่กันแค่สองคนกับสามีโอเค ไปหาหมอ นะพี่เนาะ
คุณพัชรวรินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ไปบ้านหลังเกิดเหตุค่ะก็ปรากฏว่าประตูเนี่ยปิดเงียบอยู่นะคะบ้านเนี่ย
เพราะว่าอะไรตัวภรรยาเองก็ต้องไปเฝ้าดูอาการสามีที่โรงพยาบาล
อย่างที่ตัวภรรยาบอกเลยบ้านหลังเนี้ยสองสามีภรรยาเขาอยู่กันแค่สองคนค่ะ
ลักษณะของบ้านเป็นบ้านที่สร้างอยู่ในสวนแต่ว่าโอ้โหอยู่สุดซอยเลย
ส่วนชาวบ้านระแวกใกล้เคียงมีไม่เยอะค่ะมีไม่ถึงสิบหลังเองแถวนั้น
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับนายสุรินพิมพาพรเป็นเพื่อนบ้าน
อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะเจ้าตัวเล่าแบบนี้บอกโอ้เมื่อคืนนี้แหละ
ผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วก็เห็นว่าเอ้าทำไมภรรยาของผู้กองสุรินทร์
ผู้กองเนี่ยก็คือคนก่อเหตุนะคะเขาเรียกกันผู้กองสุรินทร์
คือเห็นเมียวิ่งออกมาจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากบ้านข้างกัน
ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงปืนเนี่ยโอ้โหดังเป็นระยะเลยสี่นัด
รวมทั้งหมดที่ได้ยินเนี่ยเอาคร่าวๆน่าจะห้านัดแน่นอน
แต่ว่าไม่ได้ยิงว่าแบบรัวปั้งปั้งปั้งอะไรนะเปล่าเลย
แต่ว่ายิงเป็นลักษณะแต่ละนัดเนี่ยห่างกันนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็มาแล้วก็ปิดล้อมบ้านอย่างที่เป็นข่าว
แล้วก็มีเพื่อนตำรวจด้วยกันนะคะของผู้กองสุรินเนี่ยมาเกลี้ยกล่อม
บอกให้ผู้กองสุรินออกจากบ้านมามอบตัว
ทีนี้ทางด้านของเพื่อนบ้านรายนี้บอกว่าผู้กองสุรินคนก่อเหตุคนนี้
จริงเขานิสัยใจคอดีมากนะ
เขาก็เพิ่งจะมาสร้างบ้านสวนได้ประมาณ สามสี่ ปีเอง
อยู่กับเมียเขาสองคนนั่นแหละเพราะเขาเกษียณอายุราชการแล้ว
คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากอาการป่วยของผู้กองหรือเปล่า ดึกเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็มาสมทบอีกหลายอีกหลายนายก็จู่โจมก็มามาจากลพบุรี ก็ดึกก็อยู่ยันเช้าบางนายเขาก็อยู่ยันเช้า พอเช้ามาก็ นายใหญ่ๆเขาก็มาเขาไปเกลี้ยกล่อม แล้วก็เพื่อนๆเขา
ที่เคยอยู่ด้วยกันก็มาเกลี้ยกล่อมทะเลาะกับเมียก็ไม่เคยได้ยิน ไม่มีทะเลาะกับเมีย
คือนี่เขาคงจะเครียดเรื่องป่วยไงนะ เห็นเมียพูดนะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ผู้กองจริงนิสัยดีนะ

และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบพูดคล้ายกันเลยนะคะ

เขาบอกว่าเอ้ารู้จักกับผู้กองสุรินมานานแล้วนะ
ผู้กองเนี่ยเขาเป็นตำรวจในพื้นที่ที่อำเภอบ้านหมี่นี่แหละ
แล้วเอาจริงผู้กองเป็นที่รักของชาวบ้านที่นี่ด้วย
เกษียณอายุราชการแล้วก็เลยมาสร้างบ้านสวนอยู่กับเมียสองคน
เมื่อคืนนี้ชาวบ้านใกล้เคียงเขาได้ยินเสียงปืนเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่า
เด็กวัยรุ่นเนี่ยจุดประทัดเล่นกันหรือเปล่า
เพราะเอาจริงพื้นที่นี้ไม่เคยมีใครเอาปืนออกมายิงเล่น
มายิงขึ้นฟ้าหรือมีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรเลย
ที่ผ่านมาผู้กองสุรินอัธยาศัยดีกับทุกคนนะ
ตอนหลังเนี่ยเห็นรู้ว่าผู้กองแกมีอาการป่วย

ก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นอาการป่วยเครียดหรือเปล่าค่ะ ตอนที่ตอนที่ ผมอยากให้แกหายเพราะแกนิสัยดีถ้าปกติถ้าแกกินอยู่กินยาปกติเขา ไปไหน
มาไหนเขาก็ทักทายดีหมดนะ ไม่เคยที่จะ ถือว่ากูเป็นตำรวจเป็นผู้คงผู้ครองนะไม่ใช่ แค่นี้แกนิสัยดี
ทุกคนบอกว่าปกติผู้กองนิสัยดีมากเลยนะ
รายงานมีแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดบอกว่า
ตำรวจเนี่ยพอหลังจากที่นำตัวผู้กองสุรินทร์คนก่อเหตุ

ไปที่โรงพยาบาลรักษาอาการที่บ้านหมี่

ตำรวจเจ้าหน้าที่พยาบาลกู้ภัยก็ต้องช่วยกันจับ
ก็ต้องนำตัวบำบัดรักษาอาการต่อไป

ท่านผู้ชมครับต้องดูกันต่อนะฮะความคืบหน้า